มีบรรยากาศนะคะที่ผู้สื่อข่าวไปประจำอยู่ที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวง

ติดตามได้จากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากตลาดกลางคลองหลวงนะคะ

ซึ่งศิษยานุศิษย์เองก็บอกว่าอาหารที่ได้รับในวันนี้

โดยในส่วนอาหารสดนั้นจะถูกส่งต่อให้ในวัดพระธรรมกายทันทีครับ
ส่วนอาหารแห้งนั้นซึ่งเป็นสิ่งของต้องห้าม
ขณะที่บรรยากาศตลอดช่วงเช้าวันนี้ยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ไม่มีเหตุชุลมุนวุ่นวายแต่อย่างใดครับ
พระสงฆ์กว่า ห้าสิบ รูปเดินทางออกจากวัดพระธรรมกาย
เพื่อมาบินทบาทในช่วงเช้าบริเวณตลาดกลางคลองหลวง
ซึ่งเป็นพื้นที่ชุมนุมของศิษยานุสิต
และพระสงฆ์ที่ไม่สามารถเดินทางเข้าไปภายในวัดได้ครับ
ซึ่งพระทุกรูปที่เดินทางเข้ามาภายในนี้

และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

เพื่อยืนยันสถานะว่าเป็นพระที่บวชในวัดพระธรรมกายจริงหรือไม่
หลังจากที่พูดคุยกับพระสงฆ์ที่เดินทางออกมาจากวัด
วันนี้พระหลายรูปก็เข้าใจในแนวทางการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่นะครับ
ซึ่งนอกจากจะให้ตรวจใบสุทธิแล้ว
ทุกรูปก็จะเดินทางไปที่ประตูเจ็ด
ซึ่งเป็นทางเข้าเดียวที่จะสามารถเดินทางเข้าไปในวัดพระธรรมกายได้
ส่วนบริเวณตลาดกลางคลองหลวงเช้าวันนี้ยังคงมีพิธีบินทบาทอาหารตามปกติ
โดยมีการจัดสรรแบ่งอาหารที่ได้รับจากการบินทบาทออกเป็นสองชุดครับ
โดยระบุว่าอาหารสดจะถูกลำเลียงเข้าไปในวัดพระธรรมกาย
ส่วนอาหารแห้งที่เป็นสิ่งของต้องห้ามขนย้ายเข้าไปในวัด
จะถูกส่งไปให้วัดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ที่มีอยู่จำนวน สามร้อยยี่สิบสาม วัด
ส่วนตลอดทั้งวันนี้ยังคงต้องจับตาดูสถานการณ์บริเวณตลาดกลางคลองหลวง
หลังจากเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่มีความพยายามที่จะเข้าไปบรื้อเต็นต์ชุมนุม

รวมไปถึงการจับตาดูว่าพระสนิทวงศ์วุฒิวังโส
ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายจะออกมาแถลงข่าวประจำวันหรือไม่
หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้มอบหมายให้พระรูปอื่นออกมาทำหน้าที่แทน
ซึ่งใช้ชื่อพระสนิทวงศ์เป็นภาษาอังกฤษ
ซึ่งเป็นการแจ้งความดำเนินคดีในฐานความผิด
ยุยงปลุกปั่นตามกฎหมายตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบหกและข้อหาอื่นอีกด้วยครับ
นอกจากนั้นนะครับยังคงต้องจับตาดูว่าวันนี้จะมีเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี
จะเดินทางมาเจรจากับพระสงฆ์ภายในบริเวณตลาดกลางคลองหลวงหรือไม่นะครับ
เพื่อเป็นการเจรจาขอให้เปิดทางให้เจ้าหน้าที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระธรรมกายครับ
ขอบคุณนะครับตรงเต็นท์ที่ตลาดกลางคลองหลวง
ทางด้านของเจ้าของเต็นต์เขาก็บอกว่าเขากลัว ว่าถ้ายังคงมีเต็นท์อยู่เนี่ยนะครับ
เขาก็กลัวว่าเขาจะโดนข้อหาในการสนับสนุนหรือเปล่า

เขาก็เลยอยากได้เต็นต์คืนนะครับ
แต่ว่าทางพระสงฆ์เมื่อวานกับศิษยานุสิตเขาก็ยังไม่ยอมอยู่นะครับ
สำหรับกรณีเต็นท์และการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างเพื่อบังแดดบังฝนอยู่ตลาดกลางคลองหลวงนะครับ